ผมจะพาไปทานอาหารระดับเหลาเลย
ระดับพัฒนาคารอาหารจีนเลยนะครับ

อยู่ในกรุงเทพนี่แหละแต่ว่าอยู่ที่ไหนตามไปเลย

คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้ผมเอาใจคุณผู้ชม
ว่าอยากจะให้คุณชนะมาตลอดกินในกรุงเทพบ้าง
มีเหมือนกันนะไม่ได้มีเฉพาะในต่างจังหวัดอย่างเดียว
นี่ร้านนี้น้ำเทียน

ราคาบอกเลยว่าเป็นมิตร
อย่ารอช้าไปทานกันเลยดีกว่าครับ
และเมนูขึ้นชื่อของที่ร้านก็มี

ไปคุยกับเจ้าของร้านถึงที่มา
ความอร่อยระดับตำนานกันดีกว่าครับ

อาหารของพี่นี่แต่ละอย่างน่าทานทั้งนั้นเลยนะ อะ
ก็จะเป็นอาหารกวางตุ้งโบราณ ครับ
พูดคุยกันหน่อยดีกว่าที่มาที่ไปของร้าน
ร้านน้ำเทียนเนี่ยจริงๆเราเปิดมา แปดสิบ กว่าปีละ
ตั้งแต่รุ่นรุ่นกงอยู่ที่เพชรบุรีมาเรื่อย
จนเมื่อประมาณปี สี่แปด ผมเริ่มกลับทำร้านกรุงเทพ

ก็คือเปิดสาขาเพิ่มในกรุงเทพ

อะไรเนี่ยที่มันเป็นเมนูเด็ดของทางร้าน
บะหมี่เกี๊ยวโกยซีหมี่ นะครับ ครับ
แล้วก็จะเป็น ราดหน้า ราดหน้า อืม

บะหมี่เกี๊ยวเนี่ยเป็นจริงๆผมว่าเป็นเมนูทั่วไปนะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าอย่างที่ครับ
บ้านเราเส้นทำเองนะครับ เป็น เส้นไข่ล้วน อ่า
จะหอมและลื่น ส่วนหมูแดงเนี่ยของเราจะเป็น

มันเหมือนกับเป็นอาหารเหลาเลยนะแล้วเราเอามาลงใน
แบบว่าสตรีทฟู้ดหาทานง่ายแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วความ
จานออกมา เส้นจะเหมือนคล้ายๆโกซิมิ
คือต้องคั่วให้หอม ครับ ข้าวผัด หมูแดง หมูแดงข้าวผัดหมูแดงจริงๆเป็นเมนู
โบราณหาทานไม่ได้ละปัจจุบันผมคิดว่ามีทำอยู่ไม่กี่ร้านถ้าไม่ครับ

ก็จะมีตามเยาวราช ข้าวเนี่ยเวลาผัดเนี่ยมันจะไม่มัน แล้วก็จะมีกลิ่นกระทะเขาเรียกกลิ่นกระทะคือกลิ่นคั่ว อ่าใช่ อ่าฮะ ครับ อ๋อกลิ่นคั่วของกระทะ อ่าเอาละ อะเดี๋ยวได้ลองทานกันดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง

คุณผู้ชมนั่งเช็ดน้ำลายอยู่ที่บ้านแล้ว

อยากจะมา อ๋อจริงๆร้านหาไม่ยากครับ

สังเกตง่าย น้ำเทียนเข้ามาประมาณกิโลใช่
เอาล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามาไม่ถูกยังไง

อ่าศูนย์แปดหกครับ ห้าสี่เจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด ครับ
หมายเลขตามนี้ผมขึ้นให้ตรงหน้าจอแล้วนะคุณผู้ชมนะจดกันเอาไว้ให้ดีแล้วกัน
ส่วนช่วงนี้โอ้โหช่วงของการตลอดกินวันนี้มีความสุขจริง
ขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากเลยนะครับ ครับผมครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมมาทานกันได้ร้านน้ำเทียนนะครับ
อยู่แถวอ่อนนุษย์นะ ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ ครับผม
รสชาติอร่อยเรามาชิมแล้วคุณผู้ชมรออะไรล่ะครับ